เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเป็นคนโสดอยู่นะ

ไปไหว้ขอพรจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจอยู่ที่ไหน

เป็นความหวังของคนโสดแน่นอนที่นี่คือสารเจ้าแม่ประดูหรือเจ้าแม่ทัพทิม
อยู่ที่ตลาดสำเพ็งกรุงเทพมหานครนี้เองค่ะ
ว่ากันว่าเจ้าแม่ประดู่องค์นี้นะจะมีพลังที่แตกต่างจากสารเจ้าอื่น

ตรงที่ว่ามีพลังแห่งการขอพรเรื่องความรัก

ใครมาขอเรื่องเหล่านี้มักจะสำเร็จแทบทุกราย
บอกวิธีการเลยละกันสำหรับใครจะไปบูชาเจ้าแม่นะจ๊ะ
ต้องเตรียมผลไม้รสหวานหนึ่งอย่างขึ้นไป

ลิง เออใช่หวาน โอ้ยโอ้ย น้องใบตองตะลิงปิงที่ไหนมันหวาน เยาวราช นำรถไฟฟ้า เอ็มอาร์ ที ขึ้นที่ สถานีมังกรและวงตรงเข้

เลือกให้ถูกผลไม้รสหวานมีมากมาย

พอเตรียมเครื่องบูชาเสร็จแล้วก็นำไปวางไว้ที่โต๊ะ
สำหรับวางเครื่องเส้นไหว้นะคะ
จากนั้นคุณไปทำบุญด้วยการซื้อทูบเทียนที่สารเจ้าเขาเตรียมไว้นั่นแหละนะคะ
ก็เริ่มจากการจุดเทียนซะก่อน
จุดเทียนแล้วก็อธิษฐานขอสิ่งที่ดีขอเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่คุณต้องการ
พอขอจากการจุดเทียนแล้วคุณก็จุดทูปต่อค่ะ
จุดทูปเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาล

คุณก็นำเครื่องเส้นไหว้ที่เตรียมใส่จานแบบนี้นะ
เอาไปถวายให้กับท่านโดยการที่ไปคุกเข่าที่หน้าแท่นประทับของเจ้าแม่
นั่งใกล้นะคะคุกเข่าขอเจ้าแม่เลย

คราวนี้เนี่ยมองไปที่เจ้าแม่เลยนะคะ
แล้วก็บอกชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดให้ชัดเจน
แล้วคุณอยากได้สเปคแบบไหนคนยังไง

เจ้าแม่จะมีเวลาฟังจริงเหรอคะ

ทำเล่นน้องใบตองผมเคย เห็นนะคน เขาไปขอ คู่นะก็จะกลับ ไปโชคดี ทุกรายเลย

เปิดรูปให้เจ้าแม่ดูจากในมือถือเลย

ไม่ใช่ไม่กล้าทำ ทำมาหลายที่แล้ว อันนี้เรื่องจริง
คุณทำถึงฮ่องกง

กลับมา ปรากฏว่าได้กี่คู่ อุ้ย โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์มากเลยสองคู่นั้น สอง เออ เห็นไง ตามดู กันนะครับ
ได้คู่รักเหรอ รองเท้าสองคู่แตะคู่ผ้าใบคู่ เป็นไง
คุณเนี่ยเอออย่าทำแบบนั้นไม่เอา เป็นมิจฉาชีพซะแล้ว ก็คุณสอนมา
แต่ถ้าอยากได้คู่จริงดิฉันบอกนิดนึงเผื่อใครอยากจะไป ครับ
มีวันเวลาด้วยนะคะ ศาลเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ อืม
เวลาแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะเออตอนนี้ใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย
เข้าไปได้ใน เฟซบุ๊คแฟนเพจพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีได้เลยอืม
คุณนั่งทำข้อสอบเหรอ นั่นไง คุณคุณทำอะไร
ทำเป็นเล่นเขียนไปแล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูช่วงท้ายรายการ
ว่าสเปคน้องใบตองเป็นแบบไหน

ก็เพราะเรื่องเยอะอย่างนี้เนี่ย
แม่เลยเหนื่อยเจ้าแม่จำไม่หมดเจ้าแม่บอกเออไปเถอะ
สเปคคุณมันต้องเขียนเป็นร้อยแก้วร้อยกองนี่ไง

ยังไง มาเถอะ จบแล้วอันนี้ก็สั้น
จบเออเอาลองดูแล้วกัน
นะคะไม่แน่ เรื่องความเชื่อคุณผู้ชม